คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับผมทุกวันเสาร์นะฮะก็ยังอยู่กับผมตะนะครับ
สวัสดีครับบอยครับ อ่าครับผมก็ ยังยัง อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า
วีคนี้ โชคดีหน่อยเราได้เข้ามา ออฟฟิศนะครับก็ถ้าใครสังเกตเสียงก็ดูจะชัดเจนขึ้นทั้งคู่ อ่านะครับอ่า
ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สิบสอง ก็หลายคนคงเดากันได้จาก อี พี อ่าจาก อี พี ที่แล้วที่เราบอกว่าเดาไม่ยากเนาะ ครับผม
เราสปอยไว้ตั้งแต่ อี พี ที่สิบ ว่า อ่า อี พี ที่สิบสองเนี่ยจะพูดถึงทีมอะไรนะซึ่งเดาไม่ยากซึ่งทีมนั้นก็
เฉลยได้เลยพี่บอย มันคือ Newcastle United ครับ อืม อ่าสาลิกาดงนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เต็มฟีด เต็มฟีด
มีทุกอย่างให้เต็มฟีด ใช่ เรื่องดีเรื่องไม่ดีส่วน ใหญ่จะเป็นเรื่องดีนะ ไหม ใช่ อืม
ก็มีข่าวล่าสุดในตอนนู้นในตอนนู้นนะก็คือการปลดสตีฟบรูซ ปลดเรียบร้อย ปลดเรียบร้อยนะ
ใช่ใช่ดูทรงแล้วไปไม่รอดแน่นอน

นักโทษประหารก็รอวันถูกประหารอย่างเดียว
ก็ก็มันมันเดาไม่ยากอยู่แล้วอะ
เดาไม่ยากแล้วก็ฟอร์มเขาก็ไม่ได้ดีมาก

เป็นงานเลี้ยงงานเลี้ยงเปิดเจ้าของใหม่ด้วย
คือถ้าชนะอาจจะยังได้อยู่ต่อ

คู่กับเชียเรอร์โลรองโรแบร์
แล้วก็น่าสนใจมันคือเป็นช่วงที่สนุกมาก

จริงผมมีเพื่อนเป็นคนฝรั่งเศสชื่อโรลองโรแบร์ด้วยนะ
จริง ชื่อ เหมือนกันเลยใช่ชื่อเหมือนกันเลย เงี้ยเหรอ
แต่เขาบอกว่าเขาชอบโรลองโรแบร์เพราะว่าชื่อเหมือนกัน
แน่นอนเป็นพี่พี่ก็ต้องชอบวะ

แต่ก็นักเตะคนโปรดก็ชื่อโรรองโรแบร์ อ่า

เหมือนเชียร์ตัวเอง ใช่ใช่ใช่เออ
เราเข้าเรื่องในข้อมูลที่พี่บอยหามาดีกว่าวันนี้
ก็เป็นที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เป็นอันสิ้นสุดเรียบร้อยแล้ว

ใช่ใช่มีผลสืบเนื่องกันเล็กน้อย
ก็ ในช่วงสิบสี่ปีเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ต้องสาธยาอะไรมากนะครับ

มูลค่าก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยล้านปอนด์โดยประมาณ
บางตัวเลขก็บอกว่าสามร้อยห้าล้าน
อะไรอย่างเงี้ยก็ อ่าก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยล้านปอนด์เนาะ ครับใช่ ก็
ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านปอนด์ อืม อืม เกิน

ปันไปเกินครึ่ง ใช่ใช่ใช่ อ่าก็

แต่ว่าเขาก็รอข้อเสนอที่ดีที่สุด
เขาถึงขั้นจะขายทีมในราคาสี่ร้อยล้านปอนด์ สี่ร้อย

อันนี้ไม่ในเหตุการณ์ที่เกิดก่อนเกิดโควิดนะครับ อ่า
ก็พยายามจะแบบ โกงจนถึงสี่ร้อยล้านซึ่ง ก็เยอะอะ
คุณจะเอา สี่ร้อยมาจากไหนวะ
ใช่ ใช่ ใช่ ใครจะไป ซื้อ
แต่ว่าก็ทางตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่ขาย
อืม นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย
แต่ว่ามีการ เขาเรียกอะไรเรียกภาษา
ก็คือ สามีชื่อว่า

แต่ไม่สำเร็จสุดท้ายเขาก็มาเป็นเหมือนนายหน้า
อ๋อโอเค อ่านี่คือกลุ่มที่หนึ่ง
ก กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มพี่น้องรอยเบนนะครับ

คือเธอมีคอนเนคชั่นระดับสุดยอด
ระดับไฮโซเนี่ยคือเธอมีคอนเคคชั่นหมดเลย
จริงถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือตอน

แต่ตอนปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยอันนี้เธออยากได้เองนะ
เธออยากจะซื้อเองแต่ว่าไม่ขาย
อาจจะด้วยเงินไม่ถึงหรืออะไรก็ว่ากันไป
ผมจำเหตุผลชัดไม่ได้แต่ก็คือไม่ขาย
ก็คงเงินไม่ถึงที่พี่ไมค์อยากได้
พี่ไมค์เขาคงตั้งไว้สูงปรี๊ดแหละ

ถ้าเกิดเขาบอกว่าก่อนโควิดเขาตั้งไว้สี่ร้อยล้าน
ก็น่าจะ ตัวเลขหมินนั้นอยู่มั้งแบบ
จริงก็เคยมีข่าวว่าเกือบจะเทคโอเวอร์ได้แล้ว
แต่ว่า มันติดปัญหาค่อนข้างเยอะ

แปลว่าเธอเป็นล็อบบี้ยิสต์ชั้นดีเลยนะเนี่ย ล็อบบี้ยิสต์ชั้นดีเลยเนี่ยใช่ใช่ใช่ใช่

แต่ว่าครั้งนี้เธอมาในฐานะของการเป็นตัวแทน

คือก็ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน
แต่เขาว่ากันว่าโก่งกันถึงประมาณเกือบเกือบ

เขามี ทุนสำหรับการเทคโอเวอร์
น่าจะประมาณ หกถึงแปดร้อย ล้านปอนด์

แต่เขาก็คงมองว่ามันก็คงเยอะเกินไป
ใช่ใช่เขาก็ตั้งงบประมาณเนอะ

นั่นแหละฮะทำให้เขาก็เลยเบนเป้ามาที่ที่

จากพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ายี่สิบทีมเนี่ย

เป็นทีมที่อยู่ในกรุงลอนดอน

คู่แข่งมันเยอะเหลือเกินเนี่ย
สุดท้ายแล้วการลงทุนอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้

นิวคัสเซิลเป็นทีมที่จัดว่าเป็นทีมใหญ่

แล้วก็เป็นทีมที่มีทีมฟุตบอลแค่ทีมเดียว
คือซื้อปั๊บเนี่ยคนทั้งเมืองรักแน่นอน

ถ้าถ้าเรียกเป็นคล้ายคนไทยก็ภาคอีสาน
ภาคอีสานของอังกฤษ
แต่ถ้าถาม คนลงทุนนะครับ
เขาคงไม่ไปลงทุนทีมระดับ แชมเปี้ยนชิพหรือว่าลีกวันเนาะ

เพิ่งเปลี่ยนไปซึ่งจริงก็ไปดูเอ้ย

คืออารมณ์เหมือนแบบของมันพังอยู่อะ
แต่ตรงไหนมันก็มันก็ดีขึ้นแน่นอนอะ

มันคือสิบสี่ปีแห่งความล้มเหลวครับ

แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่า

เราเข้าใจแล้วว่าเวลาทีมตกชั้นมันเจ็บปวดยังไง

เราก็ไม่เคยรู้สึกไง เออ
เป็นความรู้สึกที่ ประหลาดดีประหลาดดี
แต่แฟนนิวเขาก็เจอมาหลายครั้งแล้วอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็งบประมาณก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแบบเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับแฟนทูนซามี่ค่อนข้างเยอะ

ก็หลังจากเข้ามาเทคโอเวอร์ก็แน่นอนครับ

อยู่ที่ว่าจะเลือกใครมาคุมหลังจากนี้ครับ
ซึ่งจริงในระหว่างที่เราเข้าห้องอัดเนี่ย
แต่ตอนนี้เขารักษาการแทนอยู่นี่ใช่ไหม

คือไม่รู้พูดไปแล้วก็กว่าเทปนี้จะออนเนี่ย

น่าจะได้เจ้าแบบผู้จัดการทีมคนใหม่ไปแล้วเงี้ย

ก็ไปถ้าเกิดถ้าเกิดยังไม่ยังไม่มีก็ลองไปหาเสิร์ชดูเอาได้
แต่คิดว่าตอนเทปนี้ออกไปน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าเราค่อนข้างอัดก่อนล่วงหน้าหลายวัน
เรียกว่าอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือว่าการรักษาสถานภาพการเป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีก

แล้วก็เดือนมกราเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการเสริมทัพอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยค่อยคุยเรื่องนี้กันดีกว่า อ่าครับ
อีกเหตุผลหนึ่งครับที่เป็นการเข้ามาเทคโอเวอร์นอกเหนือจากเหตุผลด้านฟุตบอลแล้วเป็นเหตุผลทาง ภาพลักษณ์ ทาง image
มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยโน่นนี่นั่นแต่ว่าเราจะไม่เห็นการลงทุนในรูปแบบอื่นๆมากนัก
เพราะว่าฟุตบอลมันคือภาษาสากลนะครับ ส่วนบริษัทธุรกิจชื่อดังต่างๆอะ อ่าอ่า
และธุรกิจในมุมไหนอีกนะมันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะความสนใจที่นิสลงไปอีก
เป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ต่างๆแล้วก็ อืมผมไม่อยากใช้คำคำที่แบบมันแรงไปกว่านี้
เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ การละเมิดลิขสิทธิ์ การ การ เอ่อ
การทำอย่างนั้นแล้วก็ลิขสิทธิ์มันคือ เรื่องหลักของการของวงการนี้เนาะ ใช่
ใช่ แล้วก็ ในระหว่างที่เรากำลังอัดเนี่ยครับ
เปลี่ยนวิธีการพุ่งเป้าไปเนาะให้มันเกิดแรงกระเพื่อมอีกรูปแบบ
มูลค่าก็แบบปีละประมาณสิบล้านดอลลาร์เลย
ไม่ต้องสืบเลยไม่ต้องสืบตัวเลขเลยอะมหาศาลแน่นอน สิบปีนะ ใช่ใช่
อันดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าอันนี้อันนี้ของนอกเรื่องนิดนึง
เอาเหรอ ใช่เพราะว่ามันมีสมาคมจะบอกน้องใหม่ก็ก็ได้ครับ

ก็คือ อ่าเป็นสมาคมที่ที่ก่อตั้งโดยกลุ่มนักมวยปล้ำชื่อดัง มาขนาดนี้แล้ว
แต่ตอนนี้เขาเป็นคนที่ชอบมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเขาก็มีแฟชั่นกับการสร้างมวยปล้ำ
เขาเป็นกลายเป็นโปรโมเตอร์มวยปล้ำ ที่ ฝีมือกำลังจัดจ้านมาก
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบมวยปล้ำ
ก็เลยพอพูดในประเด็นนี้ได้
มันก็เคยไปข่าวตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ก็มันก็ล้มเหลวไป
แต่ว่าการกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
มันสามารถจบลงได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ
ตกใจมากเพราะว่าจริงข่าวมันมีมาแค่
คือมันเคยมีข่าวมาช่วงที่ก่อนที่จะเทคโอเวอร์สำเร็จเนี่ยสองสัปดาห์
มันก็แค่มีข่าวว่า ทางซาอุกำลังกลับมาคุยกับพรีเมียร์ลีก
แล้วผ่านไปแป๊บนึง อ้าว จบแล้ว ประกาศซะแล้วใช่
ก็เป็น เป็นเรื่องที่แบบจะบอกว่าชวนตกใจไหม

ก็ถ้าให้ผมสรุปออกมาสั้นมันก็มีเหตุผลอยู่ประมาณ สองสามข้อนะครับ
โอเคข้อแรกก็คือ เรื่องของ คนที่ take over

การเทคโอเวอร์ครั้งนี้ครับเป็นการเทคโอเวอร์โดย
โดยที่ทางซาอุเขายืนยันว่าสถานะของกองทุนกับ
รัฐบาลหรือตัวของ โมฮัมเหม็ดบิลซาวมานเนี่ย
ถือว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเดียวกับกองทุนแห่งความมั่งคั่งแห่งชาติ

เพราะในครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นการซื้อโดยนามของเขา

โดยที่ทางพรีเมอร์ลีกเขาไม่อนุญาตให้ ทีม เป็นเจ้าของโดยสเตจ
ก็คือทีมทีมสโมสรไม่สามารถตกเป็นของรัฐบาล

เขาก็เลยมาซื้อในรูปแบบของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ

แต่ว่าคนที่จะทำหน้าที่บริหารการตัดสินใจ
ก็คือยาซีอัลรูมายาน
แต่เป็นของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ
แต่ว่าถ้า คนฟังหรือผู้ชมหรือ คนดูฟุตบอลจะมองว่า
รัฐบาลสาอุสามารถสั่งการได้ไหมอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้ว
แล้วแต่มุมมองว่าเป็นนอมินีเป็นการแทรกแซงเป็นอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะ
เราไม่ให้ความเห็นตรงนี้ดีกว่า ไม่ให้ความเห็นครับ
อันนี้อันนี้แสบสันมาก
ถ้าถ้ายังจำกันได้ในตอน episode ที่หนึ่งที่เราพูดคุยกันว่า
เรื่องของการเทคโอเวอร์นิวคัสเซิลเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์
ที่มีสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดในแถบตะวันออกกลาง อ่า
แต่ว่าตอนนั้นซาอุกับกาต้ามีปัญหากันในเรื่องของพรมแดน
เขาก็แบน แบนไม่พอมี
คือถ้าละเมิดอย่างเดียวไม่พอยังดันไปตั้งชื่อกวนเขาอีกเนี่ยแหละ
ชื่อที่แบบ สุดอะ

ก็สามารถทำธุรกิจในประเทศซาอุดีอาราเบียได้ปกติ โดยไม่ถูกแบนนะครับ
บอกแล้วนี่เขาเงินเงินซื้อแมนยูพันล้านไม่ใช่ประเด็นเลย เขาจ่ายไม่ใช่ประเด็นเนาะ
เนี่ยมันมันยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนแต่ก็คือทางซาอุดี
เป็นการกระทำของ ถ้าจะให้ใช้คำก็อาจจะเป็นลูกน้องจัดการด้วยตัวเอง

ในระหว่างนี้ที่กำลังที่เรากำลังเข้าห้องอัดเนี่ย
ผมก็พยายามหาข้อมูลเรื่องนี้ อย่างอัปเดตที่สุด
ก็คือได้แค่ข้อสรุปว่าตอนนี้ทางสหรัฐกำลังสืบเรื่องนี้อยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสืบได้ถึงขั้นไหน
โอกาสที่จะมีหลักฐานที่จะ หาตัวผู้กระทำความผิดจริงเนี่ย

อ่ายากยาก อืม แต่เดาเดาเกมอยู่มั้งน่าจะไม่ง่าย
เพราะว่า เขาใช้คำว่านี่คือการปล่อยให้บุคคลที่มี การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
ด้วยเหตุผลที่ง่ายมากนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีเงิน
ปะ ยิงตรงเป้านะ ยิงตรงเป้า ตรงเป้า ใช่
เพราะว่า เขาก็ถือว่าเป็นผู้เสียผลประโยชน์
เขาเสียเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจน

ก็มีประเด็นที่ที่ผมเก็บออกมาน่าสนใจครับ

เธอเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนออกสื่ออะ

ก็เธอบอกว่าสิ่งที่เธอกังวลเนี่ย

เพราะว่าเธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอเห็นแล้วว่า
มีคนจำนวนมากที่พยายามให้สัญญา

แถมตกชั้นต่างหาก เธอพยายามจะไม่อันนี้อแมนด้าพยายามจะไม่ ใช่หนักกว่าเดิมอีก
ไม่พยายามขายฝันขนาดนั้นอ่าแล้วก็เธอบอกว่าเธอได้เห็นพาดหัวของหนังสือพิมพ์ที่บอกว่า
นิวคัสเซิลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกภายในเวลาห้าปี แต่ว่าอันเนี้ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้พูดนะ
อ่า ก็ไม่ได้พูดเธอบอกว่า อืมฉันว่าฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นนะ อ่า
เออแต่ก็แต่เธอก็ไม่ได้ซีเรียสกับกับคาดหัวอะไรประมาณนี้เธอก็ไม่ได้ซีเรียส
อืมเพราะว่าเธอมองว่าในมุมมองของนักธุรกิจแบบเธอเนี่ย
เธอมองว่าการสร้างนิวคาสเซิลหลังจากเนี้ยเป็นเรื่องของการสร้างในระยะยาว อืม อ่า sustainability
ใช่ใช่เป็นการทำทีมแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
เรื่องของทีมหญิงของนิวคาสเซิลที่ก็หายไป นะฮะ แล้วก็การพัฒนาระบบ
ยุคของไมแอชลี่แม้ว่าจะมีนักเตะที่โผล่ขึ้นมาอย่างพี่น้องลองสตาฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่อง อะไรขนาดนั้น จุดสำคัญก็คือ อืม
เขาก็ต้องการที่จะพัฒนาจากรากฐานของตัวเองด้วย คงจะคงเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่ เจดอนซานโชนับไหมนับนะ เออแม้ว่าเขาจะไปโต นับนับนับ ถือว่านับ
จากดอทมุนเนาะแต่ก็คือมาจากอ่า academy ของแมนซิตี้เหมือนกัน อย่างเงี้ย
เป็นต้นนะครับ ซึ่งเธอก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่ที่เธอกล่าวมา
จะเป็นเรื่องของทีมแพทย์ทีมหญิงอาคาเดมี่พวกนี้มันใช้เวลา หลายปี
แน่นอน อ่าไม่ใช่ว่าแบบเอาเงินซื้อได้อันนี้มันต้อง มันเหมือน ใช่ใช่
มันเหมือนปลูกต้นไม้อะ อืมมันเหมือนปลูก ต้นไม้อะ อืม เออใช่ ใช่ใช่ใช่ ซึ่งเธอบอกว่าสิ่ง
มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของนิวคัสเซิลในเวอร์ชั่นใหม่ อืม
ก็คือเวอร์ชันนี้แหละ อืม นะฮะ อะดูดูเขาเรียกอะไรนะ
ทรงดีเหลือเกิน ทรงดีทรงดีชอบนะจริงๆวิธีการคิด อืม ครับ
ถ้าเกิดทำแบบนี้จริงเราก็เราก็คิดว่าน่าจะได้เห็น

ลิเวอร์พูลอย่างเรานี่ต้องหลบแล้วหรือเปล่าวะ

อจริงดูดิ คือแบบ

นี่ล่าสุดนี่ตอนอัดนี่ก็ยื่นซาร่าแล้วนะทีมพี่เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสามห้าเ ท่าที่รู้ยังเป็นสาม ห้าอยู่แต่ก็ คิดว่าน่าจะจบนะน่าหมายถึงว่าน่าจะน่าจะยอมจ่ายแล้วล่ะ คือเห็น พี่ว่าจริงๆอะเนี่ยอย่างที่เราพูดเรื่อง เท่าไหร่สี่แสนไหม เออ ให้ไปเถอะ เท่าไหร่ก็ให้ไปเถอะ ใจจ่ายไปเถอะโห ฟอร์มขนาดนี้

ก็เป็นผลที่ทำให้ กลุ่มทุน ของจอห์นเฮนรี่กล้าจ่าย

คือก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกแบบเหนียมแต่พอเห็นโอ้โหเพื่อนบ้านเขาซัดกันตุ้มตามตุ้มตาม
กูยังไม่จ่ายเนี่ย น่าจะรอดยากก็เลยอะ สามแสนห้าเป็นทุ่ม อืม
ถ้า ถ้าเซ็นเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ เป็นประวัติศาสตร์สโมสร ใช่ใช่
แล้วก็มีดิวอันนี้นอกเรื่องไปก็คือมีดิวว่า

โอ้ย ใครจะเอา ซึ่ง

อืม เออ

ก็คือการทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง
เพราะว่าจริงแฟนบอลนิวคาสเซิลก็ผิดหวังมาแล้วสิบสี่ปีเนาะ ใช่ใช่เหมือนเหมือน
เหมือนไปซ้ำเติมอีกไม่อยาก ทำอย่างนั้น อ่า
ใช่ ก็ เป้าหมายของของทีมผู้บริหารก็คือว่า
ถ้าหากทีมผู้บริหารทำให้แฟนบอลผิดหวัง
ก็โปรดส่งเสียงบอกพวกเรา
พวกเราก็คือทางทีมบริหารเนอะ อ่า
ทั้งนี้เป้าหมายของเธอก็คือการทำให้นิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่แฟนบอลจะต้องภาคภูมิใจ
และทางทีมผู้บริหารก็จะทำงานในเรื่องนี้อย่างหนัก
นี่เขาเหมือน พี อาร์ เลยนะเนี่ย นะเขาเหมือนแบบ
แต่เขาไม่ใช่ พี อาร์ นะแต่เขาพูดเขาพูดในเชิง พี อาร์ ได้
ใช่ใช่เขาเหมือนเป็นแบบเป็นเป็นโคศกอะ เป็นโคศกของ
เป็นผู้บริหารที่สามารถพูดกับสื่อได้แบบไม่เคอะเขิน
ใช่ใช่ใช่ นะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นนะครับ อืม
ก็ถ้าให้มุมมองของผมนะครับก็มองว่าจริงๆนิวคาสเซิลก็
ถ้าถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ของอแมนด้าเนี่ยก็จะชัดเจนว่าทีมจะค่อยๆสร้างทีมเนาะไม่
ไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาเงินฟาด

ก็คือ ผมว่าถ้าจะให้วิเคราะห์สถานการณ์ของนิวคาสเซิลให้ชัดเจนอย่างเนี้ย
มันจะต้องดูการบริหารของเขาไปอีกสักระยะ อืม อย่าง อืม
อย่างเร็วที่สุดผมว่าก็คือช่วงหลังมกรา หน้าก็คือตลาดซื้อขายหน้าหนาว
แต่ผมยังมองว่าการเสริมทัพของนิคเซิลในช่วงมกราไม่น่าจะใช้เงินเยอะ ใช่
คงยังคงยังเพราะว่าเอาจริงซื้อตอนนั้นก็น่าจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักหรอก
ใช่เพราะจริงตลาดหน้าหนาวเนี่ย นักเตะที่ระดับคุณภาพสูงสูงอะ

จะไม่ค่อยย้ายกันแล้วก็จะไม่ค่อยมีด้วย
อันนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นที่แบบเป็นการซื้อที่ น่าจะปังลำดับต้นๆของโลกฟุตบอลในช่วงหน้าหนาว
ไม่นับเนมันยาวีดิชหรือปาทิสเอฟล่าอะไรอย่างเงี้ย

สองแต่สองคนนี้ใช้เวลาในการปรับตัวนานนะครับ

เหมือนเหมือนเสียบสล็อตเข้าไปแล้วก็ลงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเจ๋ง

ผมก็เลยมองว่าในช่วงมกราเนี่ยเราคงจะไม่ได้เห็นการเสริมทัพ
หรือการทุ่มงบ หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน สองร้อยล้านเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วด้วยนโยบายของเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ได้รีบร้อน

มันก็น่าจะค่อยเป็นค่อยไป อืม
ก็มีเหตุผลย่อยด้วยกันสองเหตุผล
ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ที่ทีมจะมาทุ่มเงินอะไรขนาดนั้น

ก็น่าจะส่งผลให้ใช้ได้เยอะกว่าทีมอื่นหรือเปล่า
ด้วยครับด้วยด้วยแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่า
เราสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนทีมนักเตะได้ยกชุดเลย
โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่า โลกฟุตบอลความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะแบบเปลี่ยนทั้งทีมเลยเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็คงดูครับว่าตำแหน่งไหนที่น่าซื้อโอเค
ใช่สองคน คือคือถ้าดูเขาเล่นอะเขามองหากันจริงๆนะเว้ย
จริงคือพี่ชูแบบจนแบบบางทีคนภาคเขาก็แซวอะว่าแบบเหมือน
เหมือนไม่มองหาใครอะได้บอลแล้วมองหาเพื่อนกันอยู่แค่สองคน
เหมือนเป็น นักเตะระดับคลาสสูงไม่กี่ คนภายในทีมเนาะ อืม อ่า อ่า เนาะ
ก็พอได้นะ ได้นะอย่างน้อยแบบมีความเป็น ลูกบู๊อะ
ความเป็นพี่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เป็นอดีตไปแล้วไหมคือตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในลีก
แล้วก็กองหลังก็น่าซื้อนะ กองหลังจริงผมว่าน่าซื้อ
กล้องหลังตอนนี้เป็นใครอะจามารัสเซลเหรอ อ๋อ จามารัสเซล
แต่มันก็ต้องการกองหลังที่แบบ แกร่งหน่อยอะอ่าเป็นตัว อ่า
ตัวที่แบบพูดชื่อแล้วขู่ได้อะ อ่าเหมือนเหมือนฟันไดเหมือนแม็กไกวเหมือนคนที่แบบอ่ามีเนมหน่อยเนาะ
แต่ถึงที่สุดแล้วต่อให้นิวคัสเซิลมีเงินซึ่งก็มีเงินจริงนะ
เพราะจริงกว่าที่จะ นักเตะระดับสูงจะมาเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการที่ทีมประสบความสำเร็จ
เขาจะซื้อนักเตะเกรดรอง แล้วค่อยค่อยค่อยเสริมอะยกตัวอย่างนะ มีโรบินโย โรบินโยอาจจะบอกว่าชื่อดัง
แต่ว่าตอนเล่นที่เรอัลมาดริดก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร มีในเจอเดยอง เครกเบลลามี่ เวนบริดจ์เชกิฟเวนอเดบายอ โจลีออนเลสคอตโลเก้ซานตาครูซ แกเรตแบลลี่
จริงอย่างแบงซองกาบานีก็ตอนมาก็ยังยังธรรมดาเนาะแล้วก็ค่อยยกระดับอารมณ์เหมือนแบบฟานไดอย่างเงี้ย
อาจจะมีแค่ยกเว้นของกรณีของคาร์ลอสเตเวสซึ่งมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน

เขาก็เลยเป็นถือเป็นตัวระดับยุโรปคนหนึ่งที่ที่มาที่แมนซิตี้
สุดท้ายก็เดินมามาจบตรงนี้ นะ ใช่
ที่บอยจะสื่อสารก็คือมันก็ต้องไม่ใช่แค่เงิน ที่จะ ดึงดูดคนเหล่านี้ได้ ไม่ใช่ แค่เงินใช่
ตัวสโมสรตัวทีมบริหารเองก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นใน ในด้านอื่นนะ

ต้องมีทั่วยุโรปให้ได้ไปนักเตะ

เตะระดับสูงก็จะดึงดูดมามากขึ้น

เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งคุยกันว่านักเตะระดับสูงเขาก็ไม่ได้แคร์เงินขนาดนั้นนะ

ลืมว่าเขาก็มีตังค์อยู่แล้วอะ

เขาก็เลือกไปอยู่กับทีมที่มีตังค์ด้วยและประสบความสำเร็จด้วย ใช่

มันก็น่าจะใช้เวลานั่นแหละครับห้าปี

ก็ตามตามแพลนเขาคือฟุตบอลระยะยาวครับอืมก็

แบบเป็นเป็นฟุตบอล เรียกว่าไงนะ
เป็นเป็นเครือฟุตบอลอะครับ

คือตอนนี้บอกเลยว่าหลังจากปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย

โอ้โห

เงินซื้อสโมสรแม่งถูกกว่าเงินที่ไปเคลียร์ปัญหาอีกอะ

ตอนนี้คงแบบโอ้โหที่เต็มฟีดเลยช่วงที่ช่วงที่แบบ แม่

แบบโอ้โหจำได้คุณโอ๊ตปราโมทโพสต์แบบถึงเวลาของกูแล้วอะไรสักอย่าง ก็แบบ อ๋อ

ถ้าเป็นภาษาวันพีชเรียกว่าปล่อยฮาคินะฮะ

เอาแบบโอ้โหเตรียมตัวทีมอื่นอื่นใด

ก็มาลุ้นว่าทีมอย่าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทีม
จะ รับ แรงปะทะจากฮาคินี้ยังไง
อ่า นะ ใช่ ฮา คิเกราะครับ

หรือเราต้องหาผลอะไรกินเพื่อจะช่วย

นั่นแหละครับก็มาติดตามกันไปนะ
ตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของ
เราก็เอาใจช่วยกันอยู่แล้วนะครับ

ใช่อาจจะเป็นอาจจะเป็นแช่งหรืออาจจะ turn pro เป็นหมันโดนหมั่นไส้ก็ได้ไม่รู้ ไม่รู้ เออ
ตอนนี้เรายังไม่รู้สึกอะไรเพราะเขายังไม่ได้แอคชั่นเยอะ
คงโพสต์ด่าทุกวีคเหมือนเดิม
ยิ่งตอนนี้เขายิ่งไม่มีตำแหน่งลงตัวจริงสักเท่าไหร่ด้วยนะ
เอาแหละแต่นาทีนี้เอาแหละเอาแหละ
ยังมีมีข่าวไม่ไม่รู้ใครเขียนเพิ่งไปอ่าน เจอ เออ
สำนักข่าวใหญ่ด้วย เออเขียนประมาณว่าแบบ เป็นนักข่าวคนหนึ่ง จริงดิ
จำไม่ได้ว่าของแล้วเป็นนักข่าวคนคนหนึ่งบอกว่า

แบบเอ้ยไอ้บ้า ไม่มี ทาง ไม่มีทาง โอ้โห บ้านา บ้านา
โอ้ยเขาด่าทีมซะขนาดนั้น
แบบอะไรวะมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย
คือโอเคถ้าพูดถึงด้านฟุตบอลอะครับอาจจะได้
แต่ในแง่ของความรู้สึกอะใช่ไม่มีทาง

เออแล้วคือด่าทีมแบบ เออ คือด่าทีมตอนที่ยังอยู่กับทีมอะ

จริงก็มันก็เป็นตัวเลขที่คนฝรั่งไม่ค่อยชอบ
เขาก็มองว่าเป็นเลขอัปมงคล
แล้วก็บางทีก็ไปโยงกับจูดาสอะไรอย่างเงี้ย

จูดาสเพียบเลย โอ้ย

วงการฟุตบอลเนี่ยจูดาสเพียบเลย
ตอนตอนนี้เมื่อกี้วกกลับมาบอลไทยอีก

จากบุรีรัมย์ไปเมืองทองใช่ไหม

เป็นใครที่เป็นจูดาสเนาะ นะครับก็
แล้วก็ติดตามเราได้เหมือนเดิมนะทุกวันเสาร์ประมาณบ่ายสองโมง
ครับนะครับทางช่องทางของไทยรัฐออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น

ว่าคือตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กลับมาทำงาน

จะไม่ได้มีเสียงรบกวนเสียงหมาเห่า เสียงใดๆแล้วเนาะ
ถ้าจะมีก็ถ้าอัดเย็นอัดดึกก็อาจจะมีเสียงหาวของเราเนี่ยแหละ นะครับ อืม
โอเคก็สมควรแก่เวลา
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที